สำหรับบรรยากาศในวันนี้ไปดูกันก่อน

โดยเฉพาะประตูห้าก่อนหน้านี้เป็นจุดอ่อนไหว
และอีกหนึ่งจุดตอนนี้ยังคงมีการชุมนุมกันอยู่

ติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตลาดกลางคลองหลวงค่ะ

โดยพื้นที่รอบวัดพระธรรมกายในเช้าวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคุมเข้มความปลอดภัย

ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางฝั่งตลาดกลางคลองหลวงในเช้าวันนี้นะคะ
ก็ยังคงมีศิษยานุสิตนะคะ
นำของมาร่วมทำบุญตักบาทเป็นประจำทุกเช้าค่ะ

พื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงก็ยังคงมีศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะ
นำอาหารสดมาร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ที่ด้านหน้าเต็นท์เหมือนเช่นทุกวันค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะภายในเต็นท์พักคอยข้างค่อนข้างที่จะบางตาค่ะ
มีลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนั่งสวดมนต์กระจัดกระจายตามจุดต่างๆค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะก็มีรายงานข่าวว่าทาง ดี เอส ไอ ค่ะ
จะขอเข้าตรวจพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะคัดกรองพระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ว่ามีใบสุทธิสงฆ์หรือไม่ค่ะ
ส่วนทางเข้าทางฝั่งประตูห้านะคะก็ยังคงมีการคุมเข้มของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนะคะ
พร้อมกับห้ามไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะเข้าไปในพื้นที่
จะมีก็เพียงพระสงฆ์ที่เดินออกมารับบาตรจากและศิษยานุศิษย์ที่อยู่ในวัดที่เดินออกมาพร้อมกับสัมภาระค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่ประตูเจ็ดบ้างนะคะ ก็ได้มีการตั้งโต๊ะคัดกรองบุคคลเข้าออกของ ดี เอส ไอ ค่ะ
แล้วก็ยังคงมีศิษยานุศิษย์นำอาหารปรุงสุกมาขออนุญาตเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เพื่อเข้าไปส่งยังด้านในวัดนะคะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการเก็บประวัติและคัดกรองบุคคลรวมถึงอาหารที่จะผ่านเข้ายังไปยังด้านในค่ะ
และจะไม่ให้นำเข้าไปในปริมาณมากหรือเป็นวัตถุดิบของหรือของสดนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้นำส่งอาหารเข้าไปด้านในค่ะ ส่วนทางด้านหน้าประตูนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยบริเวณประตูอย่างต่อเนื่องเนื่องจากประตูนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งประตูหลักที่ใช้ในการเข้าออกวัดพระธรรมกายเพื่อคัดกรองบุคคลที่จะผ่านเข้าออกจากวัดพระธรรมกายรวมถึง